อังกฤษ
ดีนี่สบู่เหลวอาบสะออร์แกนิค
อ่อนโยนปรัสจากสารเคมีอันตราย

ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

กลับมาเจอกันหลายคนคงจะถึงบ้านกันแล้ว

หลายคนก็คงจะอยู่ต่างจังหวัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เฮ้ยมันก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าที่จะจะ

ส่งมาบอกสถานการณ์แถวบ้านนะว่าเป็นยังไง
กลับไปบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ

เราคงอยากจะบอกว่าช่วงเทศกาลสงการเนี่ย
แน่นอนว่ามันมีการเคลื่อนย้ายอยู่แล้วล่ะ

นักงานนวดที่ใต้คอนโดอะ

บอกกลับบ้านยังหาอะไรกินได้

เด็ดนู่นนั่นนี่ทำต้มเติ้มอึ่งต้มอะไร

อย่าบ้านแต่ที่เนี่ยค่าเช่าห้องก็ต้องจ่าย

แต่อินโดนีเซียเขาฉีดเป็นสิบสิบล้านแล้ว

คือมันเข้ามาช้าหรือว่ามันมีน้อยตอน

ถึงแบบว่า มัน

มีการกระจายไปหลายจังหวัดแล้วก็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

มันต้องยอมรับว่ามันเป็นความเสี่ยงแต่คนก็จะกลับบ้านอะครับผมไทย
เราทยอยฉีดวัคซีนไปบ้างแล้วนะแต่เอาจริงแองจี้พูดมาเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ลูก
ถ้าเกิดดูตามหลักที่เขาส่งมาค่ะคือแต่ละประเทศที่เริ่มฉีดไปหรือมีตัวของวัคซีน
ที่ตุนไว้นี่คือหลักล้านโดสแต่ของไทยเพิ่งได้รับประมาณ สามถึงสี่ แสน โดสเอง
หลักแสนนะคุณแม่คนอื่นเขารับหลักล้านหมดแล้วอะ

น้อยมากจริงนะยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์อันนี้น่าเป็นห่วงนะครับ

ซึ่งวัคซีนของคนไทยของเราวันนี้คือสมมุติกำลังจะให้ดูว่า

ถือว่ายังน้อยน้อยไม่ถึงกับไม่ถึงกับหนึ่งเปอร์เซ็นต์

ถูกฮะถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันก็เฉพาะแค่หลักแสนอย่างที่

แล้วก็ต้องให้คนที่มีภาวะเสี่ยงก่อนด้วย
ใช่ไหมในแขนงต่าง

เอาจริงวันนี้เขาให้เอกชนนำเข้าแล้วมันไม่มีวัคซีนจะขาย
เพราะครั้งนี้มันเป็นวิกฤตทั่วโลกจริงนะครับ
ซึ่งการต้องยอมรับว่าตอนนี้ใครจะใช้คำว่าอะไรไม่รู้ล่ะ
แต่เราขอใช้คำว่าการแพร่ระบาดละลอกสาม
จึงมีความเป็นไปได้ว่าล่าสุดเนี่ยพบผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์ใหม่เนี่ย
เชื่อมโยงอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ว่าเชื่อมโยงจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อเนี่ย
ไปหลายสิบจังหวัดแล้วมากกว่าสามสิบหกจังหวัดมันมากกว่าอยู่แล้วนะฮะ
เพราะว่าหลายคนกาดตกไม่ป้องกันตัวเอง
เพื่อความไม่ประมาทขอทุกคนป้องกันตัวเองอันนี้เรารู้อยู่แล้ว
แต่จะทำหรือเปล่าแค่นั้นเองถูกป่ะ
มันต้องดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดนั่นแหละเพราะระลอกใหม่เนี่ย

นะฮะคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยว่า
หากการระบาดรอกสองเนี่ย อืม

คาดการณ์ว่าตามธรรมชาติของการระบาดในทั่วโลกเนี่ย
น่าจะประมาณเจ็ดถึงสิบสัปดาห์
หากนับจากช่วงหลังกลางเดือนมีนาคม
เราเริ่มเจอกันประมาณสักต้นเดือนมีนะปลายเดือนเมษา

ไทยจะต้องเจอระลอกที่สามอยู่แล้ว

พฤษภาคมเป็นช่วงที่พีคอันนี้คือเขาคาดคณีไว้เลย
แบบถ้าสมมุติก็เป็นหมอดูอะเขาดูไว้เลย
มันน่าจะเป็นละลอกสามคืนในช่วงพฤษภาเมษายังไม่ใช่นะ

ถูกต้อง เขาบอกว่ามันจะไประลอกสามคือพฤษภาไปจนถึงเดือน
ปลายเดือนพฤษภาคมเลย หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ปัจจัยเนี่ยมันอยู่ทั้งการเปิดประเทศเอ่ยประชา โอ้โห

ขณะเดียวกันนะฮะนายแพทย์ธีรวัตรเหมะจุธาเนี่ย
อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความระบุว่า
คนที่มาตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลแห่งขนาดนี้
ต้องใช้คำว่าโมโหลานมโหลานจริง
ดังนั้นคนที่สงสัยตนเองว่าไม่มีอาการ
ทำง่ายคือเอาง่ายคือเราแยกตัวออกจากคนอื่นก่อนดีกว่า
ตัวเองไว้ นะฮะ ถูก กักตัวสิบสี่วัน
รับผิดชอบตัวเองอันนั้นน่าจะดีที่สุดแล้ว
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันแปลก
ถ้าสมมุติเราพูดกันจริงคือเรากักตัวเองสิบสี่วัน
กินยาแก้ไข้มันหายนะเว้ย
ถ้ามันหาย มันหาย คือภูมิของเรามันจะ
แข็งแรงมันหาย เพราะว่าที่เมืองนอกเขาก็ไม่
ปล่อยให้นอนอยู่บ้านเลย เป็นแล้วก็กินยาตามอาการ
ถูกต้อง นะครับ รักษาตามอาการเขาบอกมันจะหายของมันเอง
แล้วก็ไม่แพร่เชื้อต่อถ้าอยากแน่ใจ
ก็ออกไปตรวจได้แต่ว่าอาจจะไม่จำเป็น
เพราะถ้ามีอาการก็รีบแจ้งโรงพยาบาลเพื่อรักษา
ดังนั้นเนี่ยในช่วงที่กักตนเองเนี่ยก็จะไม่แพร่
มันก็ไม่แพร่เชื้ออยู่แล้วถูกต้องไหมฮะทางด้าน
นางสาวสรินพรจิวานันนะฮะกรรมการผู้จัดการบริษัท
ผยว่า เป็นเพราะโควิดเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคแบบทันทีฮะ
นักการตลาดจึงต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เพราะคู่แข่งเนี่ย
เปลี่ยนไปตามกลุ่มเลือดใหม่คือเราสังเกตจริง
ด้วยกันว่าคุณคิดดูนะทุกวันนี้
ทุกคนเล่นออนไลน์ไปหมดแล้วโควิดเปลี่ยนโลก
เมื่อก่อนเรายังคิดไม่ออกว่าเอ๊ะ ทุกคนมันจะเล่นออนไลน์เป็นอะ
รับเงินเรารับจากอะไรแอปพลิเคชัน
คุณตาคุณยายุเจ็ดสิบแปดสิบยังต้องมารู้จักแอปพลิเคชันเลย
ใช่ไหมล่ะ คุณตาคุณยายอยากจะได้เงินจากรัฐบาลช่วย ใช่หมด
ก็ต้องผ่านไทยชนะก็ต้องรับจากไหนไม่ได้แบบไปเดินไป
เอาเงินไปแจก ตามบ้านนี่ ถูกต้องไหม ก็ต้องไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชันไป อะไม่ ได้ ค่ะอะฮะนะฮะ
ต้องเรียนรู้ โควิดที่ผ่านมาสอนอะไร
สั่งของกินจากไหน แอปพลิเคชัน อืมแอปพลิเคชัน ครับผม
แม้กระทั่งตรวจอุณหภูมิก็ตรวจจากแอปพลิเคชัน
วัดอากาศวัดฝุ่นทุกสิ่งอย่างก็มาจากแอปหมดเลย
จริงแล้ววันนี้โลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนโลกพื้นฐานของโซเชียลหมดแล้ว
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ช่องทางการซื้อที่เปลี่ยนไปนะฮะ
แต่รูปแบบของการบริโภคสินค้าก็เปลี่ยนไปเช่นกัน
สินค้าที่อยู่บนเชลล์ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ
แม้วันนี้คุณขายบะหมี่คุณขายสุกี้แห้ง
ร้านก็พอมีอะแต่มันไม่ใช่ตอบโจทย์ว่าเมื่อก่อน

อยากจะเปิดร้านไปเปิดที่ประตูน้ำอะสมมุติเราอยากจะขายเสื้อผ้าประตูน้ำ อือฮึ
อยากจะเปิดอะไรทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วฮะใช่ฮะ
เขาบอกว่าเชลล์จะไม่ตอบโจทย์ต่อไป
พวกเรามันเปลี่ยนไปแล้ว จึงได้ทำการสำรวจเทรนด์ อ่าครับผม
ผู้บริโภคเนี่ยซึ่งจะเกิดในช่วงหลังการแพร่ระบาดของโควิด
สิบเก้า เนี่ย เราจะพูดว่าหลังจากที่มีการนำวัคซีนเข้ามา
เนี่ยอืมคุณจำไว้เลยนะฮะถ้าสมมุติหลังสงการเนี่ย
คิดใหม่ทำใหม่ หกเทรนด์ของผู้บริโภคเนี่ย จริง อืม อืม
เราสังเกตว่าเมื่อก่อนอู้ดาราเป็นพรีเซนเตอร์กันเยอะแยะ
ถูกต้องไหม เขาบอกว่าคนเนี่ยจะเปลี่ยนไป อ่าใช่ อืม
ชอบพรีเซนต์ตัวเองมากกว่าพรีเซนเตอร์ อ๋อ ก็เหมือนกับคนเรา
คนเนี่ยอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์ของตัวเองได้แล้ว
เพราะว่ามีโซเชียลอยู่ในมือ ถูกต้อง อืม ถูก คือต่อไปเนี้ยเราจะใช้อะไร
อุ้ยมันดีเหลือเกินใช้คือตีนกาหาย
คราวนี้ไม่ต้องห่วงมันมีคนรีวิวด่าก็ด่าเลย

ผัดสั่งกุ้งเผา ร้านเดิมอร่อยอะฮะ เออ
พอโทรไปเอาของหมดลองร้านใหม่
ดูนี่แหละดูในเว็บไซต์เออ
ดูดีอะไรดีมาก็แย่
เป็นผู้เก่าไม่ด่าหรอกแต่ว่าเหมือนมันไม่ดีอะ

สุดท้ายก็คือเราก็จะยึดถือว่าถ้าใครเคยดี

อยู่ที่จะไปร้านเดิมของเรา ซื้อเสื้อผ้าก็เหมือนกัน ร้านนี้ได้มาไม่ดีเราก็จะกลับไปที่ใครดีเราก็เลือกนั้น
คือเหตุการณ์มันจะเลือกสิ่งที่ดีให้เรา

ไม่ทุกวันนี้ทุกอย่างมันจะอยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณหมดเลย

ล่าสุดร้านสะดวกซื้อก็มีบริการส่งถึงบ้านแล้ว

เพราะว่าถ้าอยู่กรุงเทพมันก็อยู่ได้แค่ห้องสี่เหลี่ยม

แล้วก็ค่าคลองชีพตัวเองก็ไม่ต้องสูงมาก

เพราะนั่งอยู่บ้านก็อยากได้ตังค์คนอื่น

เขาบอกพฤติกรรมผู้บริโภคที่จะเปลี่ยนไป

เราจะเห็นไหมช่วงนี้จะมีคำคมทั้งหลายเนี่ยจะให้ขึ้นมา

มันถึงมีอะไรอาชีพใหม่ขึ้นมาไงอาชีพแบบว่าอะไรนะ
ที่เขาแบบว่าคอยบิ้ว โค้ช โค้ช โค้ช coaching ไลฟ์โค้ช
โค้ชไลฟ์โค้ชถึงเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดไง
อย่างเช่นเขาบอกว่าคนที่เหยียบย่ำคนอื่นแล้วได้ดีมากที่สุดเนี่ย

ต่อไปฮะเขาบอกคนเราอีกหน่อยจะชอบกระจาย
ไม่ชอบกระจุกคือคนจะอยู่กันหมู่น้อยมากขึ้น

มันติดกันมาจากโควิดเนี่ย ใช่
แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะอีกหน่อยอะ

เขาบอกคนเราจะเริ่มหลอกตัวเองมากขึ้น
โอ้ทิพย์เหรอโรคทิพย์ ไม่รู้
มันก็เลยต้องมีแบบโลกอีกใบหนึ่งที่อ่า

ที่เรารู้สึกว่าเรามีตัวตนอยู่ในนี้

เอาง่ายคนเราชอบอะไรมันไม่แปลกที่จะเกิดขึ้น
ว่าทุกวันนี้คนเราโชว์ร่ำโชว์รวยกันตลอดเวลา
เมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่มีโซเชียลที่จะโชว์ร่ำโชว์รวยใช่ไหม
ทุกวันนี้ทุกคนจะอะไรโชว์ร่ำโชว์รวยโชว์โชว์ความสวยงามโชว์การกินของแพงอะไรอย่างนี้

ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าโฮปอะโฮปที่จะเห็น
อยู่ในจินตนาการมากขึ้น อยู่ในฝันมากขึ้นถูกต้อง
แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้รีบใช้หนี้ให้หมด
เพราะว่าจริงบางคนมัวแต่แบบว่า
พูดเหมือนมีลูกหนี้เยอะนะเราอะ แล้วก็ไม่ได้คืนไง
ก็เลยต้องผ่านผ่านสื่อนิดนึงว่าเออกลับมาใช้หนูหน่อย
เราไปกันต่อที่ญี่ปุ่นตอนนี้เขาบอกว่าโอเคแหละ

สำหรับโควิดบางคนเนี่ยกลับมาจากโควิดปุ๊บรู้สึก
บอกแม่หนูไม่ไหวหนูหนูแบบว่าแค่เดินบนลู่อะห้านาทีหนูก็ตายแล้ว
โอ้โห เขาบอกมันมีแผลอยู่ที่ปอดอะส่วน
ครับนะฮะแต่ล่าสุดครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับคุณผู้ชมครับ
เขามีการผ่าตัดปลูกถ่ายปอดในผู้ป่วยโควิดนั่นเองนะฮะ
ถือว่าเป็น นวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยที่ก้าวล้ำมากนะครับตรงนี้ แน่นอนจริง
วันนี้ครับสำนักข่าวนิเคอีครับรายงานว่า
ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกียวโตนะครับ
ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้ปฏิบัติการปลูกถ่ายปอดให้แก่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
โดยผู้ป่วยเนี่ยจะได้รับการปลูกถ่ายปอดนะครับผม
เป็นผู้หญิงฮะที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคคันไซนะครับ
แล้วก็ติดโควิดเนี่ยเมื่อปลายปีที่แล้วครับ
หลังจากนั้นอาการของเธอเนี่ยก็ได้ซุดลงเรื่อยครับ
ซึ่งแพทย์ระบุว่าปอดของเธอเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อย่างปกติอีกต่อไป
แล้วก็หนทางเดียวที่จะทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิตก็คือการปลูกถ่ายปอดนั่นเองครับ
ทางด้านสามีแล้วก็ลูกชายของเธอเนี่ยจึงได้อาสาบริจาคชิ้นส่วนของปอดให้แก่ผู้ป่วยครับ
ซึ่งเป็นการปลูกถ่ายปอดในครั้งนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลาผ่าตัดเนี่ย
ยาวประมาณถึงสิบเอ็ดชั่วโมงเลยทีเดียว
โดยผู้บริจาคทั้งสองคนก็มีอาการปลอดภัยดีนะครับ
ขณะที่แพทย์ยังคงติดตามอาการนะครับของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยแพทย์ในประเทศจีนยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาครับ
เคยทำการปลูกถ่ายปอดมาแล้วด้วยในผู้ป่วยที่ติดเชื้อมานะครับ
แต่เป็นการได้รับบริจาคชิ้นส่วนนะครับจากผู้ที่มีภาวะสมองตาย
ซึ่งไม่เหมือนกับผู้ป่วยที่ประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าเขามาจากสามีแล้วก็ลูก
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโครโมโซมหรือว่ายีนเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กันเกี่ยวข้องกัน นะครับนะฮะ ค่ะ
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยในเขาบอกว่าจากผู้ที่มีทำให้การปลูกถ่ายปอดของประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้เนี่ย
ถือเป็นการปลูกถ่ายปอดครั้งแรกของโลกนะครับ
ที่ได้รับบริจาคชิ้นส่วนจากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง
ส่วนทีมแพทย์ก็ระบุว่าการปลูกถ่ายปอดสามารถทำได้ครับ
ให้ผู้ป่วยในผู้ป่วยที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบห้า ปี
และต้องเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีอาการแทรกซ้อนนะครับ

ไม่คุณแม่ก็ต้องเอา ญาติพี่น้องไง ถ้าได้ เหมือนไต

คุณแม่มดกังวลเพราะว่าหลานก็ไม่อยู่แล้วไง
เพราะทุกคน อืม ไม่ยอมกลับมาด้วย

แล้วก็ต้องกินยากดภูมิไปตลอดชีวิต
เพราะร่างกายมันไวไงบางทีมันจะมันจะต่อต้านสิ่งแปลกปลอม
แต่ถ้าเป็นสามีหรือเป็นญาติหรือเป็นลูก

ตับก็ตับก็ปลูกได้นะ

แต่ว่าเออแต่เพิ่งรู้ว่าปอดทำได้
นี่ทำได้จากครอบครัวในคนคนในครอบครัวก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับ

สถานการณ์โควิดที่มันระบาดอย่างหนักในตอนนี้นั่นเองฮะ

แต่ในกรณีที่มีผู้บริจาคเป็นลูกเป็นคนในเครือญาติ
นี่คือลูกสาวนางให้ อ๋อเหรอ

ของคนอื่นก็ราคานี้ถ้าเป็นเอกชน
แต่ถ้าเป็นรัฐบาลก็อีกราคาหนึ่ง

แล้วก็คนที่ไปเอาตายมาสมมุติว่าอยู่ขอนแก่น
คุณหมอท่านนี้ไปเอาต้องขึ้นเครื่องไปเอาแล้วมันมีเวลาของมันนะ
ต้องฟรีดมาอะไรอุ้ยแบบ ละเอียดมากแล้วบาง ละเอียดมาก
อยู่ในอุณหภูมินี้เท่านี้ ใช่ค่ะคุณ ยัง แล้วของของพี่ผัดนี้ได้เปลี่ยนยัง

ลูกหนีไป ลูก อ้าวลำบาก ไหนลูกอยู่ไหน
ลูกบอกว่าให้แต่หนีไปแล้ว

วันนี้นะคะก็คือ สิบสอง เมษายนเนาะ
รองโฆษกรัฐบาลได้แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ระบุว่า
ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะคะ

ให้ได้รับการบริการด้านทะเบียนราชที่สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะคะ
สอดคล้องกับชีวิตวิถีใหม่ไม่ต้องไปนั่งรอแล้วนะคะ
โดยที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้พัฒนาระบบการพิสูจน์
แล้วก็ยืนยันตัวตนทางดิจิทัลนะคะ
แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือแบบสมาร์ทโฟนด้วย นะคะสำหรับครับ
สำหรับการจัดเก็บข้อมูลแล้วก็เรียกใช้ข้อมูลเนี่ย
ผู้ให้บริการเนี่ยนะคะจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอันนี้สำคัญมากเนาะ
แล้วก็ไปลงทะเบียนที่สำนักงานทะเบียนอำเภอหรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่น
เพื่อยืนยันตัวตนผ่านระบบตรวจสอบแบบปลายนิ้วมือนะคะ
แล้วก็ใบหน้าสแกนใบหน้านะ
พร้อมกับรับรหัสผ่านเพื่อทำการเข้าใช้งานนะ
โดยระยะแรกเนี่ยค่ะก็จะเริ่มจากการยกเว้นค่าธรรมเนียม นะคะ ครับ
การแจ้งย้ายที่อยู่ปลายทางอนุมัติให้เป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ
ทั้งนี้เนี่ยนะคะระยะแรกก็จะเปิดให้บริการเกี่ยวกับนะคะอ่า
จำไว้นะ หนึ่ง ค่ะ การตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล
ผ่านระบบฐานข้อมูลประชาชนและการให้บริการภาครัฐ หนึ่งนะ ครับ อืม
ค่ะการจองคิวรับบริการงานทะเบียนล่วงหน้า
แล้วก็สามค่ะ การแจ้งย้ายที่อยู่ปลายทาง
โดยในลำดับต่อไปเนี่ยนะคะ
ก็จะขยายบริการงานทะเบียนราชประเภทอื่นด้วย
ตอนนี้ก็คือสามอย่างก่อนเนาะ ที่ อา
คือเขาคิดแล้วแหละว่าสามอย่างนี้ทำกันบ่อยใ ช้กันบ่อยนะคะ ครับ

น่าจะเสิร์ฟในช่วงนี้ที่เป็นโควิด ใช่ค่ะ แบบแออัดกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะเปลี่ยนชื่อใครจะเปลี่ยนชื่อตอนนี้ก็อย่าพึ่ง
มันจะดูยุ่งยาก ก็เอาที่สามอย่างนี้ก่อน หลายชื่อแล้ว ว่าจะเปลี่ยน แม่เปลี่ยนมากี่ชื่อเนี่ย ของแม่มดเปลี่ยนมาชื่อที่สองเราเคยเปลี่ยน
พี่ชาวไม่เคยชื่อเดียวมันหรอกของพี่ผัดนี่คือชื่อนี้กี่ปีแล้ว
พี่ผัด นาน นานที่สุดใช่ไหม อ่า ใช่ ช่วงนี้นาน ดีใจ นานที่สุด มันดีไง มันดี
แล้วก็รู้สึก มันก็เฮง แต่ไม่เหมาะกับงานศพ ดีใจ งานเฮงไง งานมาสุขภาพดี เออก็ใช่ ส่งพวงหลีดไปไงมด ทำไมอะ เคยส่งพวงหลีดไปไงพี่พี่ท็อปดารณีนุชไง แล้วถูกแซวไงว่า ดีใจเหรอ ดีใจดีดี เพราะ เพราะปกติเวลามดส่งก็จะเขียนชื่อ

ไม่สบายไม่สบายลิ้น

ยังไม่ถึงประมาณน่าจะสิบแล้วเนาะสิบกว่าปี
แต่จริงตอนนี้อยากชื่อกุหลาบ

ชื่อที่ดีใจเนาะ เออชื่อเนี้ยเฮง
งานก็เยอะ ท่านผู้ชมฮะแน่นอนวันนี้
กับพายุฤดูร้อนซะหน่อย พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกลับมา ครับผมสักครู่ครับ ท็อปคันทรีหัวม้าหอม ไปค่ะ มาครับคุณผู้ฟังส่งข้อความมาเยอะแยะ
ขอบคุณด้วยนะครับผม เอา คุณผู้ชม คุณผู้ชมคุณผู้ชม ได้ไหมคะพี่คุณคุณผู้ ฟังคุณผู้ฟัง

เหมือนใครเอาไอ้สาหร่ายมาแปะเธอเลยอะ

ถึงสิบสามพรุ่งนี้วันสงการ
จะมีความกดอากาศสูงหลายคนเจอฝนแล้วล่ะ

จะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีน
แผ่มาปกคลุมประเทศไทยแล้วก็ตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้เนี่ย
เพราะฉะนั้นประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอากาศร้อนลักษณะเช่น
จะทำให้บริเวณดังเก่าเนี่ยหลายคนตอนนี้

เนี่ยนะฮะหลายคนคงเจอฝนกันแล้วล่ะ
นั่นคือผลของพายุฤดูร้อน
ก็จะมีฝนตกอย่างนี้จนถึงพรุ่งนี้นะฮะจะมีลมกระโชกแรง
สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้

ทำให้บริเวณภาคใต้หลายคนที่กลับบ้านที่ใต้นะครับ

อย่างที่บอกปีนี้ฝนจะมาเร็วแล้วมาเยอะ

เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้กับพรุ่งนี้
ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน

ระวังอันตรายจากฝนฟ้าขนองที่จะเกิดขึ้น

สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันสักนิดนึงเนาะ
เพราะว่าปีนี้ยังไงคุณก็ต้องเจอฝนเยอะพอสมควร
ฝนสงกรานด้วยมีทุก
ปี ใช่ค่ะ ถูกต้อง นะฮะเล่นน้ำก็ไม่ต้องแบบ
วันนี้ก็ห้ามช่วงนี้ห้ามสาดน้ำ
ก็รอฝนลงมาแล้วกันอยู่ที่บ้าน

วันนี้บรรยากาศในช่วงสงการนะครับ
วันนี้พี่เช้าก็มีรวมนักฟุตบอลครับ
ที่หล่อนะฮะติดอันดับโลกเลย
ไหนแล สิ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเป็น
นักฟุตบอลชื่อดังที่ไม่ได้แบบมีฝีเท้าดีครับ

ถ้าพูดถึงกีฬาฟุตบอลเนี่ยแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย
ก็จะต้องนึกถึงว่าภาพมันคือกีฬาของลูกผู้ชาย
กีฬาที่หนุ่มเนี่ยติดตามชมแล้วก็เชียร์นะครับ
หรือแม้แต่ลงสนามไปวิ่งไล่หวดลูกฟุตบอลกันนะครับ
ตั้งแต่หนุ่มน้อยจนหนุ่มใหญ่นะครับ
แต่ปัจจุบันสาวหลายคนก็หันมาติดตามกีฬาฟุตบอลกันมากขึ้น
ชอบเพราะว่ามีนักกีฬาสวย
ผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยก็จะดูฟุตบอลเพราะว่ามีนักเตะหล่อ
แล้วเดี๋ยวนี้เหมือนตอบโจทย์ผู้บริโภคนะคะ
ชุดกางกงกางเกงเสื้อนี่คือแบบเข้ารูปมิสลิม
พอดีตัว ทำให้เรารู้สึกรุนไปด้วยเวลาเขา
วิ่งอะ สลิมฟิตไง แต่พี่ชอบดู
บอลเพราะว่าพี่ชอบดูผู้จัดการ

ผู้จัดการทีมสิเวลาเขา ขับไปแบบโอ้โหได้อารมณ์มากเลย
Action action ของ ทำไมวะอะไรทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
ครับผมนะฮะ นะครับแต่นอกจากกระแสที่ว่าแล้วนะครับ โอ้ยเหนื่อย
วันนี้พี่เช้าก็เลยรวบรวมนักฟุตบอลหล่อจากหลายทีมนะฮะมาฝากกัน
คนนี้หล่อมากนะครับนี่ด้านหลังพี่ผัดคนนี้มีคราวด้วยนะฮะ
ถ้าพูดถึงว่าเราตัดภาพนักฟุตบอลไปเนี่ยเขาก็เป็นดาราฮอลลีวูดได้
ชาติฝรั่งเศสใช่ไหมคะ อ่าเป็นทีมชาติฝรั่งเศสครับนะฮะ คนที่สองก็คือนะครับ ไม่ไงไก่
คนนี้ก็หล่อแต่ว่าตัวเล็กนิดนึงนะฮะหน้าตาหล่อมากนะครับ
ส่วนคนนี้นี่โอ้โหหล่อตลอดการครับ
อ๋อเหรอคนนี้หล่อ หล่อนะ ซี อาร์ เซเว่นไงแม่ ถูกต้องนะครับผม
เขาขายหมูแต่กางกงกางเกง รวยมาก รวยมาก โฆษณาเยอะ คนนี้ใช่ไหม
มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองมีน้ำหอมมีเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง
ใช่แล้วนะครับติดอันดับ
เอาไปเล่นละครเธอสิ นะครับผมอะคนนี้ก็หล่อไม่แพ้กันฮะ
คนไหนดังกว่า แล้วแต่พอกันหมดฝีเท้านี่คือระดับโลกนะฮะ
เบียดกันเอารางวัลกันเนี่ยกันมาแบบว่าสลับกันปีนี้ อ่า บัลลังก์ดอร์เยอะกว่ากันคะ
นี่นะฮะถ้าตัดไปนี่ก็คือเหมือนพระเอกเรื่องสามร้อย คืออะไร
หนังหนังฮอลลีวูดนะครับแล้วก็มาที่เมสันเมาส์พี่ชาวว่าคนนี้ก็หล่อฮะ
เจอราร์ดปีเก้ฮะคนนี้นี่นะครับผมอยู่ที่นะ ครับอ่าอืม
นะฮะบาเซโลน่าคนนี้นะครับถูกต้องแล้วก็มีแฟนเป็นนักร้องด้วย
ชากิล่า นะครับ ถูกต้องครับนะฮะแล้วก็มีอาริซงเบเกอร์ครับ อ๋อเห รอ
นะผู้รักษาประตูนะครับสุดหล่อของเราตอนนี้นะครับแต่พี่เชา
ชอบคนนี้ฮะฮาเมสโรดิเกสครับพี่ว่าคนนี้หล่อเนี่ยคนนี้
ว่าคนนี้น่ะหล่อนะฮะ อืมนะแม่แต่ภาพ โอ้ยมดดำดูเร็ว
นี้ไม่น่าเลิกคิ้วนะห้าเมตรนะครับผมแล้วก็มีเควินทรัมป
นะครับนะฮะเป็นอ่าเควินทรัมป์เป็นผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็
มีอิสโก้นะครับ อิสโก้นี่จากเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็
คนสุดท้ายอัลเบโรโมราต้าคนนี้ก็หล่อครับ
คนนี้หล่อ ดูจมูกสิ ถูกต้องนะครับผม กับทีมฝั่งอิตาลีก็หล่อเนาะ
ฝั่งอิตาลีฝรั่งเศสเนี่ย นะฮะนี่คือเหตุผลที่ทำให้
ผู้หญิงเนี่ยดูฟุตบอลมากขึ้นในยุคปัจจุบันก็ คือมี ใช่ค่ะ
นักเตะหล่อ หล่อขึ้น ค่ะ หล่อไหม คนนี้ทั้ง หล่อสิ ไม่หล่อ
ได้ไหมปั้นเลยไหมไม่หล่อได้ไหม ปั้นนะ แต่ข่าว
พี่นะ หล่อและโชคดี หล่อและโชคดีค่ะ เพราะว่าน้องเอายังไงอะ
คนนี้เป็นพนักงานขายคือไปฝึกงานเป็นพนักงาน
ขายในห้าง ปรากฏว่าเจอเจ้าชาย เจ้าชายจริง ๆ เลย เจ้าชายจริงๆ สุดยอด
ใช่ ชื่อว่าหลี่หลานนะคะ เกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก นะคะ ที่เมืองหมวยโจครับผม
นะคะมณฑลกวางตุ้งทางตะวันออกของจีนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์นะ
ช่วงที่เรียนเนี่ยเธอก็เป็นนักศึกษาฝึกงานทำงานเป็นพนักงานขายในร้านนะคะ
เธอเป็นสาวจีน สาวจีนค่ะก่อนที่จะไปทำที่ร้านเนี่ยนะคะ
เธอก็พบกับเจ้าชายนะชื่อชาวค่อยอ่านนะครับ
เลอมอโรโจเซฟมอลคอมนะคะเป็นสมาชิกราช เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทันอีกรอบ ขออีกรอบค่ะ ขออีกรอบฮะ ค่อยๆอ่านขออีกรอบ
อ่านนะเอาใหม่นะครับผม
ชื่อ เจ้าชายชาวเลอมอโรโจเซฟมาคอมนะคะ เจ้าชาย
เป็นสมาชิกราชวงศ์เบลเยี่ยม อ๋อเหรอ
เบลเยี่ยมเธอเป็นตระกูลใหญ่แล้วก็เป็นตระกูลเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงนะ
ชาวท่านเนี่ยนะคะเป็นชนชั้นสูงทางธุรกิจนะ
มาโดยตลอดเลยนะคะ ชื่อมาอีกแล้วนะคะ อือฮึ มาแล้วครับ
ชาลแอนแอดเวิร์ดนะคะพี่ชายของเขาเนี่ย
ก็เริ่มทำบริษัทโครงการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง ครับ
นะแล้วก็โครงการพัฒนาเมืองอีกทั้งยังลงทุนที่ดินในสหรัฐอเมริกา
วันหนึ่ง ชาลเนี่ยนะคะก็ได้เดินเข้าไปในร้าน
นะคะเฟนดิอืม นางไปขายเฟนดิ อ๋อนางไปขายที่ร้านเฟนดิ
ค่ะแล้วก็มาเจอกับน้องหลี่หลานเนี่ยนะคะทำงานอยู่ที่นั่น
แล้วก็ต้อนรับเขาแล้วทำให้เขาเนี่ยประทับใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก อ๋อ
ทำไมอะเขาคงถูกใจกัน นะเนาะ คู่ อะเนาะ อืม จ้ะ ไป ช้อปปิ้ง ไงอ่าก็ดูแลดีครับ
ซึ่งความรักของทั้งคู่เนี่ยก่อตัวขึ้นในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ
เจ้าชายก็มักจะไปที่ร้านเพื่อที่จะพบกับหลี่หรานนะคะ
แล้วก็พยายามหาเรื่องพูดคุยต่างๆนานานะถึงขนาดไปที่ห้องสมุดหลายครั้ง นะ ครับ
เพื่อที่จะยืมหนังสือเกี่ยวกับการตลาดแล้วก็การ จัดการชั้นสูง นะ อืมอืมอือฮึ
แล้วก็เป็นความพยายามลุกจีบนะของเจ้าชายเราเนี่ยนะคะ
ในที่สุดเนี่ยผู้หญิงก็ยอมเปิดใจค่ะตอบรับคำเชิญไปออกเดท
หลังจากนั้นนะคะก็ตกลงคบหากันอย่างจริงจัง

โอ้โห นะฮะสุดยอด เป็นเจ้าชายนะ เจ้าชายหล่อ

เธอก็ไม่กล้าเปิดใจด้วยนะเพราะว่าเธอก็คงแบบ
กลัวชนชั้นต่างระหว่าง ช่องว่างระหว่างอะไรเงี้ย อะไรประมาณนี้

สาวจีน นะครับนะฮะความรัก สาวจีนจีน ดู

แต่ดูแบบอิ่มอะ

ช่างแอร์เนี่ยวันนี้ข่าวเมืองนอกหมดเลยนะครับ

ปรากฏว่าเนี่ยคุณคิดดูว่านี่เป็นพนักงานทำความสะอาดนะ

บึกกล้ามโตโชว์ซิกแพคเป็นมัดเนี่ย
ยกทีมมาช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูให้กับบ้านของคุณ

เขาบอกบริการนี้เป็นเจ้าแรกในสิงคโปร์

แล้วก็ยังมีบริการจำกัดแค่ในช่วงสุดสัปดาห์สองวันเท่านั้นเองนะฮะ
โดยบริษัทเนี่ยจะต้องจองไว้เท่า

เขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณอยากจะจ้างพวกนี้ไปทำงาน

เริ่มต้นที่ เก้าพันแปดร้อย บาทหรือประมาณสี่ร้อยยี่สิบดอลลาร์สิงคโปร์

สมมุติคอนโดของคุณใหญ่หน่อย สองถึงสาม ห้องนอน

ก็อยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
หรือสี่ร้อยเก้าสิบคอนโด

มันไม่ได้ฟิลแบบนี้เข้ามาสามสี่คนนะพี่ผัดอะ

ซึ่งทางบริษัทก็ลงชุดรูปภาพตัวอย่าง

ษณาดังกล่าเป็นความจริงไม่ใช่เรื่องหลอกลวงด้วยนะฮะ
โดยการบริการเป็นแค่บริการพิเศษ
แต่ส่วนการโปรโมทงานหรือมหากรรม
โอ้สุดยอดจันทร์ถึงศุกร์นี้ทำบ้านรกเลยนะฮะ

คุณแม่จะมีความสุขกับการทำบ้านที่แม่ทุบทิ้งทุบทิ้งทิ้ง
เนี่ยแม่มีเหล่านี้อยู่คุณแม่ก็มีความสุข
เชื่อสิบ้านแม่ก็จะไม่เสร็จบ้านรัฐพร้าว
หนึ่งก็อาจจะมาเสาอาจจะขึ้นมาแข่ง การทุบบ้าน
ถ้าแบบถ้ามีคนเป็นช่างแบบนี้มาทุบอะ
คุณแม่ก็ทั้งปีทั้งชาติบ้านก็ไม่เสร็จอะ แต่มดดำเขาจะทำ
นี้มดดำต้องเลือกดีๆนะลูก ไม่ใช่ว่าไม่กี่วันมดดำถูกฝังอยู่ใต้บ้าน อืมตุยเหรอ ตุยเหรอโอ้โห โกเวนกร แล้ว มดดำไปไหน ตุย ใต้ บ้านเจ้าของบ้าน ไม่อยู่ เต็มไปหมดแต่ตอนนี้ต้องอยู่

ใช่มันเป็นโงเห้งของวันนี้ใบหน้า นะครับ อืม

ผันตัวเองจากสัตวแพทย์ไว้มาเป็นสินแส

ตอนนี้ผันตัวเองจากสัตวแพทย์มาเป็นสินแส

แล้วก็โงเห้งสำหรับอาจารย์ก๊อฟณพิยา
เจ้าของฉายาเซ็กซี่สินแสว่ะ
อ๋อเหรอ เฮ้ย เนี่ยอุ้ย อุ้ย
จากเป็นสัตวแพ

เสื้อแดงฮะ โดยจะไล่เลียงนะฮะ
แต่ละอวัยวะโดดเด่นของดาราหน้าปังเนี่ย

ดูก่อนเลยว่าหน้าผากเนี่ยในปลาจื้อนะครับ
ปาจื้อของคุณเนี่ยต้องการธาตุไฟไหม
ถ้าต้องการธาตุไฟก็สามารถจะไปเติมหน้าผากได้
โดยหน้าผากต้นแบบที่ดีอย่างนี้
อย่างอ้ำพัชราภาเนี่ยถือว่าดี
ริต้าเจนเซ่นอย่างนี้เขาถือว่าดีอ่าใช่

หน้าผากนะ หน้าผากใช่ไหมรูปนี้ อ๋อหน้าผากต้องอย่างนี้แม่ ต้อง
ต้องเติมไหมต้องไปเติมใช่ไหมถึงจะ

ปากแล้ว ค่ะ เออเฟิร์น ตรง นี้เนาะ โอ้สวยนะไม่รวยเนาะเฟิร์นสวยเลย

คิ้วมันสวยเห็นคิ้วมันป่ะ

ถ้าสมมุติแสกกลางมันจะเหมือนเป็นรอยบุ๋มของรูปหัวใจพอดี

อย่างเขาบอกตาตอนนี้คนไปกรีดตากันเยอะ
อย่างพวกเราเนี่ยอีกหน่อยตาตกก็ต้องไปทำกันแล้วเนี่ย

เขาบอกตาที่ดีตายายอ้ำพัชราภาเนี่ยดี

ยายชมอย่างเงี้ยชมอริยาอย่างเงี้ย

จมูกเนี่ยมันจะสะท้อนการเงินกับความรัก

เขาบอกว่าต้นแบบที่ดีคืออ้ำพัชราภาว่ะ

แม่สรุปหนูเดินไปร้านหมอเอาหน้าอ้ำค่ะจบ

สามเกณฑ์อ้ำพัชราภาอันดับหนึ่งหมดเลย

เขาบอกว่าฉันเคยถามหมอศัลยกรรมที่เกาหลี

นะนะแล้วที่สำคัญคืออ้ำ
เขาบอกนุ่นวรนุษย์เนี่ยโงเห้งก็ดี

แต่แบบที่ดีก็คือยายเฟิร์นใบเฟิร์นพิมชนกอย่างนี้

เขาบอกว่าต้นแบบคางที่ดูสวยเนี่ย

พู่อารยาเอฮาเก็ต

ไม่คุณแม่ต้องเจาะจงอย่างนี้ว่า

หมายถึงว่าทำในในรูปปัจจุบันนี้ไง ทำหน้าอ่าพี่

ทำไมนะ ไม่ผัดสวยออกไม่เห็นมีใครเอาเป็นเอาแบบเลย
จมูกแบบนี้จมูกมันเล็กอะตรงเนี้ย

ไม่ต้องพูดปลายสิ เอาแค่ตรงนี้ อ่า
เอาแค่เขาบอกตรงนี้มันแคบ
คือจะไม่มีคู่เป็นเป็นทรงอย่างเงี้ยดูพี่จิ๊กดิพี่จิ๊กก็จมูกเล็กๆเห็นไหมเขาบอกคนจมูกตรงนี้เล็กๆเขาว่านะแต่พี่ก็ไม่ไม่
รู้แต่ แล้วเธอเห็นฉันมีไหมล่ะ แล้วมันจริงไหมพี่พี่ผัด อ่าโอเค แต่แต่อย่างคุณแม่ก็หน้าปังเพราะโฆษณาโฆษณาพรีเซนเตอร์ปีเนี้ย
มียี่สิบตัว มันไม่มีดาราคนอื่นรับหรือเปล่าวะ
ไม่หรอก โอ้ยยี่สิบตัวบ้าไม่ถึงอีผีคุณโดน บ้า

เมื่อกี้มัดรวมกันโฆษณายังไม่เท่าปีนี้ของแม่มด

แต่เช้าก็ดีเนี่ยโซเฟียโซเฟียบอกคนมีตรงเนี้ยยิ้มแล้วตรงเนี้ย
ไม่ใช่นี่นะตรงข้างเนี่ยเหมือนเหมือนคางคกอะ

ที่มันอึ่งอ่างหรืออะไรอะที่เขาขุดเสียง

เขาบอกตรงนี้เก็บเงินเออ

ช่วงเทศกาลวันสำคัญนะ ครับ
ทางศาสนาเนี่ยสาวก็คงจะต้องเตรียมชุดไปวัดทำบุญกันนะคะ
ซึ่งแน่นอนว่าควรจะคำนึงเป็นอันดับแรกก็คือ

ใช่ค่ะต้องถูกกาลเทศะอย่างเช่นเสื้อสีขาวเนาะ
มีแขนเสื้อลูกไม้ผ้าถุงกระโปรงยาวนะ
ให้มันคุมเข่าเข้าไว้นะคะหรือแม้แต่กางเกงขายาว
แต่จริงไปวัดกางเกงก็ไม่ค่อยใส่กันนะคน ไทยเนาะ อืม
มักจะใส่ไม่ผ้าถุงก็กระโปรง
โดยชุดเหล่านี้เนี่ยนะคะแต่งออกมายังไงก็ดูดีค่ะ
ไม่มีคำว่าโป๊เด็ดขาดนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ดูว่าเออแบบเวอร์เกินงาม
ประมาณนี้นะคะใครก็อยากที่จะได้ไอเดีย
วันนี้นะคะไม่ใช่เรียกใส่ชุดไปวัดของเหล่าดารา ยี่สิบห้า คนเอามาให้คุณดูนะ

ฟชั่นชุดเข้าวัดค่ะนี่ใครคะคุณ

ถูกนะครับอันนี้น่าเป็นใครน้องแพนเค้กป่

ก็ดูหรูดูสวยมากดูสง่า
แพนเค้กเข้าวัดวัดทั้งวันเหมือนกันเนาะ นะครับคุณแอฟทักษะออน ผ่านอุ้ยชุดเหมือนกันนะ

แล้วแต่แบบนะน้อง เบลล่า เลือกดู เลือกดูค่ะ

สวย พี่ผัดมีชุดขาวๆสวยๆไปเข้าวัดไหม
มีค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนผ้า
ทำไมอะ ไม่สุกใช่ไหมแม่ ผ้าดิบ กูรู้มึงจะเล่น โอ้โห ไม่
โทษค่ะ นี่ถามจริงๆเนี่ยเออก็หาว่าเราจะเล่นอีก

รัศมีแขตบแรงมาก
ตบใครไม่รู้สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา
ตบใครอะ ไม่รู้เหมือนกัน

มาถึงเรื่องราวของน้องรัศมีแขกันหน่อยนะฮะ
ถือว่าเป็นดารานักแสดงที่มีความสามารถด้านกีฬานะครับ
กับน้องรัศขีแหมหรือรัศมีแขของเรานะครับผม
หลังเคยโชว์ลีลาการชกมวยมาแล้วใน เทน ไฟเทน นะครับ
ล่าสุดรัศมีแขได้โพสต์คลิปวิดีโอโชว์ความหนักหน่วง
เนอะ เหมือนวัวเหมือนควายนะไม่ใช่คนนะ นี่ฮะ โอ้โห
ดูฮะดอกนี้ ใช่ มันตีใส่เขาเหรอเธอ

ตีปั๊บอุ้ยใครจะไปอยู่กับมันตาย
ดูครับลูกนี้รัศมีแขมาแล้วฮะซัดครับโอ้โห
ล่าสุดมันมาคุยฉันกันแล้วคุณแม่

แขพอลูกหนูไปชกนู่นกับบัวขาวนู่น

ใช่แขเธอไปชกกับคนอื่นเขาไม่ได้คนดาราตายหมดนะ
ถูกต้องนะครับมันวิ่งทีเนี่ยมันวิ่งถามรัศมีแขก
ธอวิ่งเท่าไหร่สิบกิโลยี่สิบกิโลเป็นเรื่องปกติค่ะ
ใช่ฮะน้องรัศมีแขกเราก็ตบลูกวอเล็กบอลนะครับ
พุ่งไปโดนหน้าของน้องนุสรานะครับผมนะฮะ
ต้อมคำนะครับพร้อมข้อความว่าโทษนะคะแม่หนูรักแม่นะ
แต่อาจารย์ด่วนให้ตีหนูก็ต้องตีค่ะ
งานนี้นุสราก็เลยเข้ามาตอบคอมเมนต์ว่า

ใช่ ต้องเอาจอบกับเสียมเพราะเราขุด
แล้ววอเล็กบอลแล้ววอเล็กบอลคือเป็น
กีฬาที่รัศมีแขถนัดที่สุด อ๋อนางชอบตีวอลเลย์บอล

นักวอเล็กบอล ชายหาดก็ดี
ถูกต้องก่อนเข้าวงการมาเนี่ยนางเป็นนักวอเล็กบอลเนี่ยดูสิ
เหมือนนางอยู่แบบเป็น นางไม่ควรเป็นกระเทยเนอะ
เฮ้ยแต่นางแต่แต่วอลเลย์บอลนางเล่นดีมาก
ถูกต้อง ใช่ แล้วแต่เป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าเลยออกมาสวยหมดเลยเนาะ
เพราะว่าบอดี้นางได้หมด ถูกต้องครับ
อีกหนึ่งคู่แฝดฮะหลายคนถามกันเยอะเหลือเกิน
ว่าคู่แฝดนี้ที่กินจุเนี่ยคือใคร
นะครับผม เอาละใครเป็นสายกินเยอะคงไม่มีใครไม่รู้จัก
พี่น้องฝาแฝดสุดหล่อปั้นชัชพงศ์กับโป้งชูพัฒน์นะฮะ
ที่มีดีกีคือกินเยอะคือแข่งขันกินอะ
จนสามารถชนะคู่แข่งคว้าแชมป์มาสำเร็จเนี่ย
กลายเป็นแบบว่าเป็นเจ้าของช่องยูทูปนะครับ

โธ่แล้ว มันจะ แล้ว ที่สำคัญกินจับเวลาด้วย

มันกินเฉพาะตอนออกรายการ ใช่นะฮ
แล้วชีวิต จริงเนี่ย เขาจะกินแค่แบบ แองจี้ ชีวิตจริงควบคุม

ไม่งั้นจะซิกแพคมาแน่นขนาด มันออกกำลังกายหนักมาก

เป็นคนที่มีวินัยมาก่อนโป้งปั้นนี่เรียนจบเกษตรนะฮะ
สองคนเรียนจบเกษตรจบวิศวะเกษตรทั้งคู่

แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ทำช่องยูทูปเนี่ย
ก็เลยส่งไปเป็นในแบบหรือสายนักแสดงบ้าง

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมาออกรายการยังพูดไม่เป็นเลย
ถ้าพูดเป็นฉันเอาออกรายการกับฉันแล้ว

เขาทำคลิปตลอดกินตลอดเที่ยวปรากฏดัง

ก็หล่อขนาดนี้ กดอยู่นั่นแหละกดดูแบบ
ร่อยด้วย เขาบอกส่วนหุ่นนี่คือออกกำลังกายเป็น

วินัยดีนะ วินัยแล้วคือไงรู้ป่ะตีห้า

ตีสองของทุกเช้าก็ต้องตื่นมาออกกำลังกาย

จริงคือดูแลตัวเองดีด้วย คล้ายกับว่า
ยังไงก็ต้องวิ่งทุกวัน ต้องวิ่งคือตีห้า
สมมุตินางจะต้องไปถ่ายรายการตีห้าอย่างนี้ใช่ไหม

อยากให้มาอยู่บ้านลาดพร้าวแม่จริง

งจี้ความฝันฉันอยากได้แฟนเป็นฝาแฝดจะตาย

เขาบอกว่าล่าสุดนะคะหากิจกรรมทำในบ้านแก้เซ็ง
ด้วยการลงสระว่ายน้ำนะ
งานนี้ก็เจ้าตัวก็ใส่ชุดว่ายน้ำสีขาวนะคะ

โดยทำกิจกรรมเนี่ยนี่ไงคุณผู้ชมเป็นยังไงล่ะ

ตัวเหรอ ใช่ค่ะสวยไหมคะ
เรียกได้ว่าอยู่บ้านและเซ็กซี่ขนาดนี้
ลูกคนที่สามคงจะต้องมาแล้วล่ะค่ะ

วันสงกราน ตลอดสงกรานต์เรายังอยู่ด้วยกัน
ข่าวใส่ไข่วันนี้ไปกันก่อนนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ